กรณีครูสอนดนตรีที่บางบัวทองค่ะช่วงนี้ก็โรงเรียนปิดหมดนะ
ไม่มีอาชีพนี้นะคะไม่มีรายได้เข้า
ปกติแล้วตอนนี้รับสอนผ่านไลน์ค่ะ
แต่เจ้าลายตัวนี้มาใช้ทำความผิดด้วยก็คือไปล่อลวง
หญิงสาวอายุสิบหกปีบอกว่าน้องน้องหน้าตาดีนะ
พี่เป็นโมเดลลิ่งมาถ่ายแบบแต่ต้องมาถ่ายที่ห้องพี่
และชุดเนี่ยเป็นลักษณะวาบหวามนะคะหลังจากน้องมาถึงห้อง
กระทำอนาจารย์น้องน้องไปแจ้งความนะคะ
ตำรวจก็เข้าไปจับกลุ่มตัวค่ะตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ
เป็นตำรวจสพรัฐนาธิเบศไปจับกลุ่มตัวนายอัธรัตน์โพทองนพคุณ
อายุสามสิบเก้าปีค่ะเนี่ยไปยืนรออยู่ที่หน้าห้องนะ
อยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งที่รัฐนาธิเบสนนทบุรีค่ะ
ซุกไว้ในตู้เก็บของแล้วก็ตรวจยึดคอมพิวเตอร์สองเครื่อง
ที่ต้องบุกไปแบบนี้เพราะนางสาวบีเป็นนามสมมุตินะคะ
อายุสิบหกปีมาแจ้งความกับตำรวจบอกว่ายี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
มีผู้ชายใช้แอปพลิเคชันไลน์ทักมาหามาติดต่อขอให้ไปถ่ายแบบ
บอกว่าน้องเนี่ยหน้าตาดีหุ่นดีนะพี่มีอยากจะให้น้องมีรายได้เสริม
ถ่ายแบบกับพี่สิโดยบอกว่าให้มาพบที่ห้องดังกล่าว
ห้องเนี้ยที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัว พอนางสาวบีมมาถึงผู้ต้องหาชักชวนก่อนเลย
ก่อนที่จะคุยเรื่องงานชักชวนให้เสพยาเสพติดนางสาวบีปฏิเสธนะคะ
จากนั้นนายอัธรัฐล่วงละเมิดทางเพศนางสาวบีพร้อมกับถ่ายคลิป
แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ด้วย หลังรับแจ้งตำรวจได้ตรวจสอบ
ค้นประวัติของนายอัธรัฐไปเจอหมายจับอีกค่ะหมายจับจังหวัดนนทบุรี
ข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จและช่อกงประชาชน
ก็เลยมีหมายจับซ้อนกันแบบนี้ไปจับกลุ่มตัวให้
นายอัธรัฐ เล่าถึงประวัติของตัวเองให้ฟังบอกว่าปกติแล้วผมเป็นครูสอนดนตรี
รับสอนตามบ้านแต่ช่วงนี้มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ก็เลยเปิดสอนผ่านไลน์ส่วนไอซ์ที่คุณตำรวจไปเจอในห้อง
ผมซื้อมาเสพผมไม่ได้ขายนะ นอกจากนี้นะคะ
รับสารภาพในข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จด้วย
ช่อกงประชาชนเขาก็รับ ข้อหายาเสพติดติดยาเสพติด
เขาก็รับแต่คดีอนาจารย์นางสาวบีซึ่งเป็นคดีล่าสุดที่ทำให้ตำรวจบุกมาถึงห้อง
เขาปฏิเสธค่ะทั้งนี้ตำรวจตรวจสอบคอมพิวเตอร์นะคะ
ไปเจอภาพอนาจารย์หญิงสาวอีกตั้งห้ารายค่ะเดี๋ยวส่งตรวจสอบต่อนะคะ
ส่วนคดีอาณาจารย์ส่งตัวนางสาวบีไปตรวจร่างกายหาหลักฐานพร้อมประสานสหวิชาชีพ
เพราะว่าน้องยังคงเป็นเยาวชนนะคะอายุสิบหกปี
ร่วมสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ผิดพรบคอมช่อกงประชาชนและมีข้อหาครอบครองยาเสพติดประเภทที่หนึ่งค่ะ